เตรียมพบกับการกลับมาอีกครั้ง

เพราะผู้หญิงมีมากกว่าความสวย

ว่าใครจะเป็นผู้คว้ามงกุฎอันทรงเกียรติ
และเงินรางวัลรวมกว่า สาม ล้านบาทไปครอง

ห้ามพลาดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง